คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยละกันค่ะ

คราวนี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีเป็นนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
เขาก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าเสียหลักล้ม
แล้วถูกรถขยะที่ตามมาด้านหลังเหยียบศีรษะซ้ำค่ะ
กับอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายคนนึงเขาขับเก๋งขณะที่เมาปลิ้นเลยแล้วก็รถเสียหลัก
ปรากฏว่าไปตกร่องข้างทางแล้วดูสิไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะคะ
แล้วคนขับจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันคุณผู้ชม

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเซา
ตกอยู่ร่องกลางถนนบริเวณถนนสายสามศูนย์
่งหน้าไปยังอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไฟลุกโหมไหม้อย่างแรงเลยค่ะ
แล้วคนที่ขับขี่เนี่ยนะคะหนีตายออกมาได้ทัน

แต่ถึงแม้จะหนีตายออกมาได้ทันนะ
สภาพเขาอยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนักเลยค่ะ
คนขับคือนายจักรทิพย์ผลทิพย์อายุ สามสิบ ปี
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ย พอเห็นเขาพยายามหนีตายออกมาแล้วนะ

แต่ว่านายจักรทิพย์คนขับรถพูดจาวกไปวนมา
กู้ภัยฉะเชิงเซาก็เลยต้องนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรในเบื้องต้นก่อน
ส่วนในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
รถน้ำก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ส่วนตัวรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
คือไม่ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ
ดูสิสภาพแบบนี้เลย
เอาไปดูอีกที่จังหวัดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ชนบุรี
ที่นี่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักแล้วก็ล้มลง
หลังจากนั้นค่ะคนที่ขี่รถถูกรถขยะที่ขับตามมา
เหยียบทับศีรษะแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ชื่อว่านายสุภกรคงยนต์อายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็มีเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีอีกคนนึงค่ะ
ที่มีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุ
รถขยะก็วิ่งมาด้วยความเร็วมาถึงจุดตรงนี้พอดี
เป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์เสียหลักแล้วก็ล้ม
ร่างของคนขี่แล้วก็คนที่นั่งซ้อนท้าย
กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ
แล้วคนขี่ถูกรถขยะเหยียบจนเสียชีวิต
ส่วนคนขับรถขยะก็รีบหลบหนีไปนะคะ
ด้านตำรวจจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุ
เพื่อติดตามคนที่ขับรถขยะคันดังกล่าว
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ